ส่วนเมื่อวานนี้นะคะ ทีมเมืองทองยูไนเต็ดก็สามารถคว้าแชมป์โตโยต้าแม่โขงคัพแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จค่ะ
โดยศิโรจน์ ฉัตรทองก็ประเดิมยิงประตูลูกแรกได้ด้วยค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิป สองพันสิบเจ็ด นะคะ
เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองที่สนามสุพัชลาไสย เมืองทองยูไนเต็ดค่ะแชมป์โตโยต้าลีกคัพ
พบกับซาน่าคันหวาทีมอันดับที่หกวีลีกเวียดนาม เกมแรกนะคะเป็นเมืองทองที่บุกไปชนะมาได้ก่อน สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ
นาทีที่ สามสิบแปด จังหวะนี้ เริ่มเกมนะคะ มาจนถึงนาทีที่ สามสิบแปด ค่ะ ในกรอบเขตโทษนะคะ
นุกูลกิจครุฑใหญ่ค่ะทำฟาวล์ลำที่ฟง ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษนะคะ
และคนที่รับหน้าที่ยิงก็คือยูซุโตเร่ดาวซันโวรายการนี้แต่ว่าสุดท้ายยิงไปติดเซฟของกวินธรรมสัจจานันท์
ก็เลยพลาดการทำประตูที่แปดของตัวเองจบครึ่งแรกเสมอกัน ศูนย์ศูนย์
ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ เมืองทองมาได้ประตูขึ้นนำจากอดิศักดิ์ไกรษรนะคะ
และหลังจากนั้นอีก สอง นาทีก็ได้ประตูที่ สอง ค่ะ จากทศวรรษลิ้มวรรณเสถียร
เมืองทองหนีห่างสองประตูต่อศูนย์ หลังจากได้สองประตูนะคะ
เมืองทองก็เป็นฝ่ายคุมเกมค่ะ ก่อนที่ในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ
เฮบันดี้จะจ่ายทะลุช่องให้ธีรศิลป์แดงดาหลุดเข้าไปยิงนิ่มๆค่ะ
เมืองทองก็ทิ้งห่างสามประตูต่อศูนย์ โดยช่วงท้ายเกมนะคะ
โค้ชแบนทศวรรณศรีปานก็ทยอยเปลี่ยนผู้เล่นค่ะ และ
ศิโรจน์ ฉัตรทองก็ได้โอกาสลงมาในสนามด้วยนะคะ จนนาทีที่ แปดสิบเก้า ค่ะ
ศิโรชัดทองก็ยิงจังหวะนี้นะคะ เป็นประตูที่สี่ให้กับเมืองทอง
และถือเป็นประตูแรกของปีโป้นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเมืองทอง
เมื่อฤดูกาลที่แล้วในเลกที่สองด้วย จบเกมค่ะ เมืองทองยูไนเต็ดก็ชนะ
ชนะคันหว่าไป สี่ ประตูต่อศูนย์ รวมสองนัดนะคะ
สกอร์รวม เจ็ด ประตูต่อหนึ่งค่ะ คว้าแชมป์โตโยต้าแม่โขงคลับ
แชมเปี้ยนชิพไปครองเป็นสมัยแรก แล้วก็ทำให้สโมสรจากไทย
คว้าแชมป์รายการนี้สามปีติดค่ะ ก็คว้าถ้วยแชมป์นะคะ
พร้อมกับเงินรางวัล เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยค่ะประมาณ สองล้านสี่แสน บาท
ซึ่งโปรแกรมหลังจากนี้นะคะเมืองทองก็มีคิวที่จะลงแข่งขัน
นาเมนต์ปรีซีซั่นก่อนที่จะทำศึกสำคัญค่ะ
เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบที่สอง จะพบกับยะโฮดารุนตาซิมนะคะแชมป์ลีกมาเลเซีย
ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ซึ่งหากว่าผ่านไปได้ก็จะเข้าสู่รอบเพลย์ออ
ไปเจอกับคาชิวาเรโซทีมอันดับที่สี่เจลีกญี่ปุ่น
วันที่ สามสิบ มกราคมนี้ค่ะ ส่วนเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะคะ
ซึ่งยิงประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ดครบทุกรายการที่เข้าร่วมแข่งขัน
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้นึกถึงการย้ายไปค้าแข้งในเจลีกญี่ปุ่น